ตอนนี้รีสอร์ทหรูบนเกาะเต่าก็เตรียมที่จะรื้อสไลเดอร์ยักษ์แล้วค่ะ
หลังจากที่นายอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีสั่งมา
รวมถึงยอมรับด้วยนะคะว่าสระน้ำนั้นได้รุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ทะเลจริง
ซึ่งทางด้านผู้จัดการก็ยืนยันบอกว่าได้มีการยื่นเอกสารขออนุญาตประกอบกิจการแล้วค่ะ
คนงานของทรายแดงรีสอร์ทบ้านฉลกบ้านเก่าที่หมู่
สาม ตำบลเกาะเต่า อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี
กำลังดำเนินการรื้อเครื่องเล่นสไลเดอร์ยักษ์
หลังจากที่ถูกร้องเรียนไปยังชุดพยัคฆ์ไพรกรมป่าไม้
ซึ่งด้านในเกริกไกรสงธานีในอำเภอกเกาะพงัน
ก็ได้สั่งให้รื้อเครื่องเล่นนี้ออกภายใน สิบห้า วัน
และให้ดำเนินการตรวจสอบกรณีการปลูกสร้างอาคาร
และการขออนุญาตว่าดำเนินการถูกต้องหรือไม่
นายกิจจาเสนาจิตผู้จัดการของทรายแดงรีสอร์ทบอกว่า
ได้ยื่นเรื่องขออนุญาตก่อสร้างรีสอร์ทไปที่เทศบาลตำบลเกาะเต่า
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้า
รวมทั้งยื่นเรื่องขอเช่าไปที่กรมธนารักษ์ในปีเดียวกัน
แต่เนื่องจากเดิมทีมีเจ้าของเปิดกิจการ
และมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ก่อนหน้าแล้ว
นายเฉลียวเหรียญรุ่งโรจน์เข้ามาดำเนินการต่อ
ก็ได้ดำเนินการยื่นขออนุญาตก่อสร้างเพิ่ม
รวมถึงยื่นขออนุญาตประกอบกิจการให้ถูกต้อง
ซึ่งตอนนี้เรื่องกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขณะเดียวกันทางรีสอร์ทเองก็มีเอกสารยืนยันจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ออกให้เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหก ขออภัยค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะว่า
ได้ตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้แล้วไม่ได้ติดอยู่ในเขตป่าต้นน้ำ

ถูกประกาศเป็นพื้นที่ราชพัสดุของกรมธนารักษ์

ส่วนกรณีสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำลงไปในทะเลคือสระน้ำ
ก็เป็นส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับสไลเดอร์

ล้ำเข้าไปในพื้นที่ของทะเลจริง
ก็จะดำเนินการแก้ไขตามคำสั่ง
และรื้อถอนสไลเดอร์ตามคำสั่งที่ออกมาก่อนหน้านี้
และพร้อมที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบด้วย